เด็กผู้ชายอายุเพียงแค่ สิบสี่ นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนมาเที่ยวด้วยกัน
ปรากฏว่าถูกคนขี่รถประกบหลังจากนั้นเอามีดเหมือนกับมีดง้าวอะ
ฟันลงมาโดนที่ข้อมือขวาของน้องคือขาดทั้งข้อมือเลยครับคุณผู้ชม
สภาพของคนเจ็บครับ แล้วข้อมือเนี่ยต้องแยกใส่ถุงไป
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลสิริราชเพื่อจะเย็บต่อข้อมือ
ชิ้นส่วนอวัยวะสำคัญเลยนะเนี่ยใช่ ครับ ทั้งส่วนบริเวณข้อมือเนี่ยหลุดมาหมดเลยนะฮะ คือหลุดหลุดทั้งมือเลยใช่ไหม คะ

เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูรับแจ้งว่ามีคนถูกฟันจนข้อมือขาด
ก็เลยไปตรวจสอบเป็นเด็กผู้ชายอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเองครับ นี่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเสร็จแล้วเจอคนเจ็บ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้กับจุดเกิดเหตุก่อน
แต่อาการหนักข้อมือมันถูกฟันขาดทั้งข้อมือ
ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลที่มีความพร้อมในเครื่องไม้เครื่องมือและ
คุณหมอที่เชี่ยวชาญส่งเข้าศิริราชโดยด่วนครับ
ต้องเย็บโดยด่วนเลยทำงานแข่งกับเวลา
อาสากู้ชีพกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือเนี่ยนะฮะบอกว่า
คนเจ็บเล่าให้ฟังห้าทุ่มยี่สิบนาที
ตอนนั้นเขารับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกฟันข้อมือไปถึงแล้วเนี่ย
น้องโอ้โหเลือดอาบเต็มมือเลย
ก่อนที่จะไปถึงปรากฏว่า

เร่งเอาข้อมือเนี่ยใส่ถุงน้ำแข็งก่อนเลย
เพราะว่าจะต้องรักษาสภาพให้ได้เหมือนเดิมที่สุด
และป้องกันเซลล์เสียหายเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นก็พาส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บบอกว่าเขามาจากสมุทรสาครครับ
กรุงเทพกับสมุทรสาครไม่ได้ไกลกันมากนะ
และนี่คือย่านบางแคมาจากสมุทรสาคร
ขี่มอเตอร์ไซค์กับเพื่อนขี่มาเล่นกัน
โอ้โหห้าทุ่มกว่าแล้วขี่พากันมา

แล้วเพื่อนผู้ชายอีกคนเป็นคนขี่
สักพักหนึ่งมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณสักเจ็ดคันครับคุณมิ้นคุณผู้ชม
ขี่มาประกบแล้วทำให้รถคนเจ็บเนี่ยเสียหลักล้ม
พอล้มปั๊บฝั่งคนก่อเหตุใช้มีดยาวฟันฉับลงที่ข้อมือฮะ
คงเป็นจังหวะที่น้องเอามือขึ้นมาบังว่าอย่าทำอย่าทำผมไม่เกี่ยว

ฟันลงไป ก็เลยทำให้ข้อมือขาดวิ่นครับ

แล้วพอก่อเหตุเสร็จไอ้กลุ่มนั้นมันพากันหนีไปเลย
ตอนนั้นคนเจ็บยังมีสติยังคุยรู้เรื่องแต่น่าสงสารมาก
เพราะว่าอะไรเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โหเสียดายน้องเขาหน้าตาดีด้วยนะ
แล้วก็ต้องมาเนี่ยไม่รู้จะพิการข้อมือขวาขาดทั้งข้อมือจะเย็บต่อได้หรือเปล่า

น้องเขาบอกไม่เคยมีเรื่องจริงนะพี่ทำไมผมต้องมาเจอแบบนี้ลองฟังครับ
ว่าเขาขับรถมาขับรถเล่นแถวๆนี้เขาบอกเขาอยู่สมุทรสาครมาขับรถเล่นกับเพื่อนแล้วก็โดนคนมาฟันโดยที่ไม่เขาบอกเขาไม่รู้จักนะครับเขาไม่รู้จักอะไรเงี้ยครับเขาขับมาประกบข้างแล้วก็ฟันอะไรเงี้ยที่ผมที่ที่ผมได้ยินเขาเล่านะแต่เขาก็มีสติถามตอบรู้เรื่องดี วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับบริเวณริมถนนหน้าตลาดบางแค

สถานีบางแคก็เป็นจุดเกิดเหตุคือบริเวณนี้ครับคุณผู้ชม
ยังเจอรอยคราบเลือดอยู่เลยครับคุณมิ้นคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าก็มีการล้างไปบ้างแล้วนะ แม่ค้าแถวนั้นบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
มันมีการก่อสร้างปรับปรุงถนนเพชรเกษม มีแบ็คโฮมีการขุดเจาะถนน
รถก็เลยวิ่งได้แค่ไม่กี่ช่องทางเพราะว่าถนนมันจะถูกบีบให้แคบลงโดยอัตโนมัติ
เพราะมันมีการซ่อมผิวถนนปรับปรุงอยู่
ชาวบ้านเขาเล่ากันว่าเมื่อคืนนี้วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันมา
แล้วคนเจ็บสงสัยมาจากอีกฝั่งหนึ่งพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ด้วยความที่มันมีทั้งรถใหญ่เขากำลังทำถนนใช่ไหม
มีทั้งกองดินกองทรายมันก็เลยเหมือนกับถูกบล็อกทางหนี
พอจนมุมฝั่งนั้นที่เขาก่อเหตุก็เลยล็อกเป้าแล้วก็ลงมือ
แม่ค้าบอกว่าได้ยินว่าใช้มีดง้าวเลยนะฟัน ฉับลงมาเนี่ยฮะ อืม
เจอมาเขาไล่มาเรื่อยเขาเขาก็ไม่รู้มันก็ไล่มาใหม่
ไล่มันก็หลบหลบไปเรื่อยๆก็เบียดมันตกตรงนี้ไงมันก็เลยโดน
แล้วอีกคนก็ว่าจ่อปืนจ่อหัว อีกคนโดนปืนจ่อหัวอีกคนนึงอะ โดนควัน
สงสารแล้วไม่ร้องแอะเลยนะเด็กไม่ร้องเลยนะ
แม่ค้าหลายคนให้ข้อมูลน่าสนใจครับว่าบริเวณตลาดบางแคจะมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
อยู่แถวหลังตลาดชอบรวมตัวขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงกลางคืนแล้วถือมีดยาว
อ้าวคุณตำรวจต้องตรวจสอบแล้วครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งเนี่ยนะฮะ
ชอบขี่ไล่มอเตอร์ไซค์ฟันคนอื่นๆทั้งๆที่ไม่รู้จักทำไปแบบคึกคะนอง
เลยอยากให้ตำรวจเร่งกวดขันเพิ่มเติมอันนี้ข้อมูลจากคนในพื้นที่นะฮะ
ตำรวจบอกว่าไล่เช็ควงจรปิดแล้วเดี๋ยวจะเร่งตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยสังเกตดูวงจรปิดเขาบอกว่าที่มักจะมีตามหน้าร้านเนี่ย
ส่วนใหญ่มุมกล้องจะเห็นแค่บริเวณด้านหน้าร้านของแต่ละร้านเท่านั้น
กล้องมันไม่สามารถจะกวาดไปถึงบริเวณถนนได้นะครับ
ขณะเดียวกันตอนนี้ความคืบหน้าของอาการน้องผู้ชายอายุ สิบสี่
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราช
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไปครับ